คุณผู้ชมครับขึ้นไปที่เชียงรายกันบ้างนะครับ
ทีมข่าวได้พบเห็นเด็กชายชาวพม่านะคุณ
โหนสายโทรศัพท์โดดน้ำเล่นกลางสายฝนอย่างสนุกสนานนะฮะ

ส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนใกล้จะล้นฝั่งนะครับ
ทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าก็ต้องเร่งขนย้ายสินค้า
เก็บไว้บนที่สูงเพื่อความปลอดภัยนะคุณดูสิ
สถานการณ์ฝนตกหนักตลอดทั้งวันในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ทำให้น้ำไหลทะลักลงสู่แม่น้ำสาย
เส้นกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า
โดยส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับจนใกล้จะล้นฝั่งแม่น้ำ
บรรดาผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดสายลมจอยนะคุณ
ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังร้านค้ามากมาย
ก็ต้องช่วยกันขนย้ายสิ่งของแต่คุณนี่
เราเห็นเด็กไปเล่นโหนสายโทรศัพท์แบบนี้
เพื่อกระโดดน้ำเราก็เป็นห่วงนะคุณ
นี่ตรงจุดบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำสาย
บริเวณท่าขี้เหล็กฝั่งพม่าเนี่ย
เด็กชายชาวพม่านะครับกระโดดเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน
นี่คุณเขาลื่นไปสไลเดอร์เลยค่ะแล้วเนี่ยดูสิขึ้นไปขยมขยมบนสาย

ที่มันก็หย่อนห้อยลงไปใต้สะพาน
กลายเป็นที่เล่นของเด็กชายที่ปีนป่ายห้อยตัว
แล้วก็ยืนกระโดดลงเล่นน้ำโดยไม่กลัวอันตรายใดนะครับ
แต่ทีมข่าวของเราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคุณ
เจ้าหน้าที่ของโทรศัพท์เขาที่เกี่ยวข้องให้มาดูเรื่องนี้หน่อย